คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อยมันมีเหตุการณ์
รบพอคนหนึ่งเขายืนอยู่หน้าสำนักงานแห่งหนึ่ง
เด็กนักเรียนเด็กผู้หญิงเนี่ยเดินไปซื้อของเขาใช้กระบองของเขาเนี่ยเปิดกระโปรงเด็ก
แล้วเอากระบองไปจิ้มที่ของสงวนของเด็ก
เด็กตกใจร้องไห้ไปบอกคุณพ่อคุณแม่สุดท้าย
ผู้ปกครองรวมตัวกันมาเป็นร้อยคนเอาผิดกับรบพอคนนี้
เขายืนยันว่าสาบานว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำไปดูครับ
ผู้ปกครองพ่อค้าแม่ค้าครูอาจารย์นักเรียนต่างเนี่ย
แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานชนรับประทานเกือบร้อยคน
เขารวมตัวกันอยู่ที่นี่หน้าสำนักงาน
อันนี้จังหวัดนครราชศรีมาเพื่อให้จับกลุ่มตัวนายคนนี้
รบพอชื่อว่าจิมรสักกรองแก้วอายุสามสิบเก้าปี
เป็นรอปภของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ตรงนี้แหละนะ
นั่งอยู่ในป้อมยามนี่แหละหน้าซีดเลยหน้าตาตื่นตนก
หน้าตาขวางแบบนี้เพราะอะไร
มันมีการร้องเรียนว่ารบพอคนนี้เขาใช้กระบองพลาสติก

พอเด็กเดินผ่านเปิดกระโปรงบ้างล่ะ
เด็กเดินผ่านเอากระบองไปจิ้มของสงวนของเด็กบ้างล่ะ
เด็กผู้หญิงโดนหลายต่อหลายคน
นะฮะล่าสุดเนี่ยมีแม่ค้ายืนยันว่านักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินไปซื้อขนม

รบพอเขาใช้ไม้กระบองเนี่ยพยายามเปิดกระโปรง
แล้วก็เอาจิ้มไปที่ของสงวนของน้อง

เด็กเขาตกใจวิ่งไปบอกแม่ค้ากันยกใหญ่คุณผู้ชม

อย่างนี้นะฮะฟังเสียงแม่ค้าหน่อยครับ
อะไรก็บอกว่าโดนเลิกกระโปรงเมื่อวานนี้ อ่าอันนี้ก็มีเด็กมีพยานหลักฐาน แล้วก็มีเด็กคนโตก็เจอก็เจออีกก็เหมือนก็บอก

มันไม่ปกติแล้วล่ะเออน่ากลัวแล้วล่ะไปถามสีกางเกงในเขาด้วยเนี่ย
นะฮะ อะตำรวจพยายามถามนักข่าวพยายามถามได้ทำหรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่ได้ทำผมกล้าสาบานผมไม่ได้ทำผมเป็นรบพอตรงนี้มาสี่วันเอง
ผมไม่ได้ทำยืนยันนี่ไม่ได้ทำครับนี่ฮะสาบานครับ
อะสุดท้ายตำรวจอะไปคุยกันที่โรงพักกันหน่อยไปสอบปากคำกันหน่อย
สอบไปสอบมาคุณผู้ชมลืมคำเมื่อกี้ไปเลยนะ ผมยอมรับครับ
ว่าผมใช้กระบองไปเปิดกระโปรงเด็กจริงครับทำไปเพราะผมหยอกเล่น
เยาเล่นกับเด็กเท่านั้นไม่ได้คิดอะไรนะฮะสุดท้ายอะ
ก็ยอมรับแล้วใช่ไหมก็โดนแจ้งข้อหาไปกระทำอนาจารย์เด็กผู้หญิง
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแม่เป็นรบพอได้สี่วัน
แต่พฤติกรรมนี่โอ้โหโชคโชนเหมือนกันนะเออ